นักร้องพี่ผู้ชายเป็นนักร้อง
พาแฟนขับรถกลับบ้าน ตี สี่ อ่าตีสี่ โอ้ คล้ายๆกัน เออ

ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนลองดูครับ

พี่พี่ เฮ้ยพี่พี่

เพื่อชนเราตรงแบบนี้ปั้งปั้งอย่างนี้

พฤศจิกายนตรงนี้คือสะพานมหาเจษฎาบดิน ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
อายุสามสิบสองปีเป็นนักร้องด้วยเป็นดีเจด้วยของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
อายุสามสิบห้าปีโดยประมาณ คนขับ ขับมาเปิดไฟสูงใส่ไม่พอยังขับรถไล่ตามจากถนนเลี่ยงเมืองนนท์น่ะนะ
พอมาถึงหน้าบ้านนายวรพบนะครับในซอยบางกลางสิบสี่น่ะก็พี่วรพบเขาไม่กล้าเข้าบ้านเนี่ย
ก็เลยขับรถหนีหนีออกจากซอยมาคิดว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจดีกว่า
ยังลงมาจากรถแล้วก็ถืออาวุธบางอย่างในมือคุณผู้ชมดูสิ
เนี่ยเนี่ย อ่าดอมดอมดอมดูดอมช่วยดูดิเนี่ยอาวุธอะไรอะ
นายวรพบก็เลยต้องขับรถหนีคุณผู้ชมนะฮะนี่แหละครับจากที่เกิดเหตุออกไปใช่ไหม
แล้วคนขับอะคนขับทิ้งรถเลยทิ้งรถเลยครับขึ้นรถแท็กซี่หนีไป
เขาไปแจ้งความที่สภ.บางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีแล้ว ยืนยันจริงๆ คุณผู้ชมยืนยันจริงๆว่า
คู่นี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับ
บุมไม่ไม่ได้มีเรื่องหรือเหตุการณ์จากกับเขามาก่อนหน้านี้ด้วยครับเลย ไม่คิดว่าแบบมันจะเกิดขึ้นกับเราด้วย
เราไม่มีอะไรเลยคือถ้าหากว่าจะดูดูจากคลิปย้อนหลังของกล้องหน้าหน้าและหลังนะครับ
จะเห็นได้เลยว่า คือเราไม่ได้ผ่านกันมาก่อนเลย ตำรวจตรวจสอบทะเบียนรถ บี เอ็ม นะครับจนตามไปถึงบ้านพักคุณผู้ชมว่าการ์ดมันจะหงายอะไรออกมา อาเจอคุณผู้ชม อ่าจะจะหงายการ์ดอะไรไปเจอตัวผู้ก่อเหตุคือนาย เจอตัวด้วยเหรอ เหรอเหตุผลอะไร
วรเมธอายุสามสิบหกปี นะครับ นายวรเมธตัวเขาเนี่ยยอมรับว่า นะครับก่อเหตุจริงแต่ญาติบอกว่า อ๋อคุณวรเมธ เออคุณตำรวจ
วรเมฆเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ รักษาอยู่ อ๋อนะครับ อ๋อเหรอ
แต่เมื่อกี้เรามีแค่ภาพของฝั่งที่ขับซีวิกใช่ไหม อ่าใช่ใช่อันนี้เป็นความคืบหน้าที่เราที่เรามารายงาน
ตำรวจนำตัวมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจสารเสพติดในปัสสาวะนะครับ
ว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงหรือเปล่านะครับจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเขาก็จะดำเนินตาม
ตามขั้นตอนต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเราไม่รู้เลยนะว่าคนที่อยู่ข้างเรา
ขับรถข้างเราเนี่ยเขาจะเขาจะเป็นยังไง
ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันโอ้โห